ขอเบอร์แลกไลน์อยาก

หลายเด้อ มัก
อ้ายหลายเด้อ
พี่ต้องบิ้วให้หนูสนุกกว่านี้พี่ทิเป้

มักง่ายหลายเด้อ

หนูจับได้คำเดียวเมื่อกี้อะไรชนแก้วสักอย่าง
ตอนเย็นก็จะมีปาร์ตี้นั่นนี่กันเผื่อไปเจอหนุ่มๆสาวๆกันบนแคทวอล์กหรือว่าบนเวที
เพราะรวมนี้คือศรีสันข่าวเช้าตรู่บรรกาศ
โอ้ยหายใจยาวๆวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องราวต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะครับ
เด็กปิดเทอมแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นเขาแต่งอะไร

ตัวอะไรนี่ครับแปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่งเหมือนจะเป็นไดโนเสาร์ทายไม่ถูกครับ
แต่เห็นเป็นเหมือนกันนำรังกระดาษมาสวมใส่เด็กๆอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ
น่ารักและสร้างสรรค์จริงๆ
ผสมแป้งตามสูตรลับที่สร้างขึ้นและเทใส่แป้นพิมพ์นำช็อกโกแลตผสมผสานให้เข้ากัน
นี่คือการทำขนมทายากิที่ฮิตมากในประเทศญี่ปุ่น
แม่พิมพ์เปิดออกมาเป็นรูปปลา มีรูข้างในใส่ครีมได้อร่อยจริงๆ
นี่คือรังของเรา เราจะทำอะไรก็ได้
น้องหมาอย่างเราวันว่างต้องฝึกบินฝึกเหาะ
เพราะว่าเราเป็นหมาพันธุ์ใหม่ หมาบินได้ครับหมาบินได้เหินฟ้า
ไทยเฮาเสด็จแล้ว

ไทเฮากระโดดแล้ว

ก็บอกแล้วให้รัดเข็มขัดให้จับขาโต๊ะไว้เล่นเอียงมาอย่างนั้น
ก็ได้หาสิครับทั้งเก็บทั้งหา

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
สวัสดีครับ